แหวงหัวมากัดจะตบให้
อ่านพามเข้าไป เอออันตอนแรกมัน
นี่ไงขา ดึงนี่ ขาหรือหัวดูให้ดี ขาขา อันนี้ โอ้
ค่อยให้คุณผู้ชมสังเกตตามเราไปนะว่าตัวอะไรกันแน่ที่ติดอยู่ในรถคันนี้นะคะ
ก็คือเข้าไปสอบถามกับเจ้าของรถนะเขาบอกว่ามีเจ้าตัวเงินตัวทอง ติดอยู่ในรถ
ซึ่งรถคันนี้เลขทะเบียน ห้ากไก่บใบไม้ ห้าสี่สี่สอง กรุงเทพมหานคร

ใช่เป็นรถของคุณภูธนสิทธิ์เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับมาจอดไว้บริเวณนี้นะคะ
จอดเอาไว้ตั้งแต่เช้าและหน้าบริษัทตัวเอง
พอเลิกงานจะกลับบ้านสตาร์ทรถขับรถออกไปจะกลับที่พักอย่างนี้
ขับออกมาประมาณสามสิบเมตรรถมันสะดุดกึกกึกกึกแล้วก็มีเสียงดังบริเวณห้องเครื่องตลอดเลย
ก็เลยมีคนถามโอ้ภูภูธนสิทธิ์รถเป็นอะไรอะ
เนี่ยเฮ้ยรถเป็นอะไร

ไม่ใช่ คุณดูด้วยว่าตัวอะไรติดอยู่ ตัว

แล้วหางมันยาวคุณ

เข้าไปติดอยู่แล้วขับไปได้ยังไง

แปลกใจนะว่าทำไมขับไปแล้วสะดุด

เขาบอกว่าคือมันเสียงดังมากอะ
ขับไปมันก็มีเสียงมันเหมือนรถมันจะไม่ไป
สุดท้ายต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เนี่ย

ถึงขั้นต้องถอดล้ออะคุณ

มันเหมือนไปพันอยู่ข้างในใช่ไหมน้องใบตอง
คือเจ้าหน้าที่เขานำแม่แรง

แต่ว่าใช้เวลาอยู่นานสองนานก็ไม่เป็นผลนะคะ
เปลี่ยนวิธีกันไปมาสองชั่วโมงอะ

กว่าจะนำเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ย

สุดท้ายก็นำตัวเงินตัวทองตัวนี้
เห็นหางแบบนี้ออกมาได้
แล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันไปนะคะ
คุณพี่เจ้าของรถคันนี้เขาก็แอบทิ้งท้ายเอาไว้
เขาบอกว่าโอ๊ยตกอกตกใจหมดเลย

บางทีเนี่ยตัวเองจะมีโชคกับเขาบ้างเหมือนกันนะ

เจ้าของรถเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะลองเอาทะเบียนรถเขาเนี่ย

เจ้าของรถเขาบอกนะมันเป็นความเชื่อไงคุณ
แล้วคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็บอกเออ

เพราะว่ามีคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่
พาน้องเงินน้องทองเนี่ยออกมาได้แบบนี้

ตัวยาวมากอะ

ไอ้ที่คุณพี่เขาบอกแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนตัว

ลาบตัวเงินตัวทองขึ้นรถจะมีโชคมีลาบ

ดิฉันก็เคยเจอตัวเงินตัวทองเดินตัดหน้ารถ